ที่สมุทรสาครเนี่ยมีคนที่เขาถ่ายคลิป
แล้วก็ไปโพสต์เพื่อร้องเรียนขอความเป็นธรรมนะ
บอกว่าน้องชายของเขาสองคนเนี่ยอายุสิบกว่า
อ่าคนหนึ่งสิบเจ็ดอีกคนนึงก็สิบหกนะ
ท้ายตำรวจตอนที่มาควบคุมตัวเนี่ยแล้วจะพาไปตรวจหาสารเสพติดอะไรก็แล้วแต่
แต่ทำไมต้องไปตบหัวไอ้เบิร์ตกระโหลกน้องเขาด้วย
อ่าเดี๋ยวไปดูคลิปก่อนนะครับ
คือเขาสงสัยว่าต่อให้เป็นความผิดอะไรก็ตาม
ทำไมต้องตบหัว ใช่เดี๋ยวดูอีกสักรอบนึงนะ
เพราะว่าภาพมันจะอยู่มุมแล้วมันก็เป็นกลางคืนอะเนาะเป็นกลางคืนอะใช่ไหม
จังหวะจอดตรงนี้ตำรวจไล่ตามประกบรถจักรยานยนต์
ไปไหนแล้ว นี่นะ แล้วตำรวจเนี่ยลงมาเอาดูตอนที่ลงมา
ว่าปัญหามันคือมีการตบศีรษะกันหรือไม่
ดูนะฮะเดี๋ยวดูต่อ ลองปล่อยไปปึ๊กตรงเนี้ย
ซึ่งญาติของวัยรุ่นที่ขี่จักรยานยนต์
บอกว่ามันชัดเจนอืมอ่าเวลาในกล้องวงจรปิดเนี่ย
เดี๋ยวดูให้อีกทีว่ากี่โมงนะเพราะว่า

แต่เราไม่รู้ว่ากล้องวงจรปิดตรงนี้เวลาเขาเป๊ะหรือไม่เป๊ะใช่
ไม่รู้ว่าวันที่ตรงหรือเปล่าด้วย
ใช่เพราะฉะนั้นมีสองประเด็นนะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าวันนี้เราก็ตามเจอตำรวจที่อยู่ในคลิปแล้วเขาก็ชี้
ในมุมของเขาอยู่เอาฟังทางมุมของญาติของคนที่ เป็นวัยรุ่นก่อน
วัยรุ่นเราก็เจอนะครับนี่เป็นกล้องวงจรปิดของหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งที่สมุทรสาครนะฮะ
ก็เหตุการณ์เป็นอย่างที่ท่านเห็นนะครับคลิปเนี้ยผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่ง
โพสต์เอาไว้บอกว่าตำรวจปฏิบัติหน้าที่รุนแรงไปไหม เด็กเนี่ยขี่รถไม่มีใบขับขี่
ทำไมร้ายแรงถึงขั้นลงไม้ลงมือตบหัวกันแบบนี้ นี่นะ อืม
เหตุการณ์เกิดขึ้นก็ไม่ใช่ช่วงเวลาเคอร์ฟิลล์ด้วยเป็นแค่ช่วงค่ำวันที่หนึ่งมิถุนายน
หนึ่งมิถุนายนก็เคอร์ฟิลล์ห้าทุ่มไง แต่ตามเวลามาสี่ทุ่มกว่า อ่าถูกต้อง
ก่อนหน้านี้ก็ห้าทุ่มอยู่ใช่ไหมมันแค่ห้าทุ่มถึงตีสี่มาเป็นห้าทุ่มถึงตีสาม
ทางฝั่งนี้เขาบอกเกิดขึ้นค่ำไม่ใช่เวลาเคอร์ฟิลล์หนึ่งมิถุนายน
ฝั่งของเด็กหนุ่มนะ โดยเด็กที่ถูกตบศีรษะเนี่ย
เป็นผู้ชายอายุสิบเจ็ดปีอีกคนนึงที่มาด้วยกันนั่งซ้อนท้ายมาเป็นน้อง
อายุสิบหกปีเป็นน้องชายนะ นั่งซ้อนท้ายรถอะ
เป็นคนที่ลงมาก่อนนะเพราะว่านั่งซ้อนท้ายอ่าตำรวจเนี่ย
ตบ เด็กชายคนขี่เด็กวัยรุ่นชายคนขี่อายุสิบเจ็ดนะ
คนในบ้านที่เกิดเหตุเนี่ยเขาบอกว่าเขายังได้ยินเสียง
เพราะตบเสียงดังมากตบดังโพะอันนี้คนโพสต์เขาบอกนะ
หลังจากนั้นตำรวจเนี่ย พยายามจะนำตัวสองพี่น้องไปตรวจหาสารเสพติด
นะครับแล้วก็ไปไปตรวจหาสารเสพติด
ซึ่งไม่พบความผิดปกติอะไรเลยนะครับถูกแจ้งข้อหามาก็คือ
ขับรถโดยไม่มีใบอนุญาตขับขี่ ผู้สื่อข่าวธนรัฐทีวีที่สมุทรสาครนะครับ
ไปคุยกับคนโพสต์นะฮะคนโพสต์เนี่ยเป็นพี่สาวของ
วัยรุ่นสองคนนะครับอายุยี่สิบสองปีนะ เธอบอกว่าเธอเนี่ย
อยู่ที่บ้านนะกับน้องสองคนนะครับที่โพสต์คลิปไปเพราะรู้สึกว่าตำรวจ
ผู้ถือกฎหมายทำไมต้องทำรุนแรงกับประชาชนทำไมไม่คุยกันดีดี
ไม่ได้ต้องการมีเรื่องอะไรแค่อยากถามหาเหตุผล
ว่ามาตบน้องชายเธอทำไม หากตำรวจผิด
ก็อยากให้ได้รับผลจากการกระทำของตำรวจบ้างน้องชายของเธอ
ก็แค่อยากได้คำขอโทษจากเจ้าหน้าที่ตำรวจก็พอแล้ว
ไม่ได้ติดใจอะไรยืนยันว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ย
เป็นแค่เวลาสามทุ่มกว่ายังไม่ถึงเวลาเคอร์ฟิลล์
แต่ว่าถ้าเราเห็นในกล้องแล้วมันคือสี่ทุ่มกว่านะ

ถ้าเขาถ้าหนูฟ้องเขาเขาก็จะฟ้องหนูกลับเหมือนกัน
หนูก็เลยถามเขาว่าจะฟ้องหนูกลับเรื่องอะไร คือคืองงอะค่ะ
เขาอาการฉุนเฉียวอะฉุนมากไม่รู้โมโหอะไรมา
สามทุ่มสี่สิบได้ค่ะประมาณนะไม่เกินค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
ตามกล้องกล้องเวลากล้องตามเวลากล้องกับเวลาจริงไม่ตรงกัน
แต่เวลากล้องก็ยังไม่ถึงห้าทุ่มยังไม่ถึงเวลาเคอร์ฟิลล์แน่นอนค่ะ
อ่าเธอยืนยันว่าเวลาจริงเนี่ยสามทุ่มสี่สิบ
เวลากล้องกับเวลาจริงมันไม่ตรงกันหรือต่อให้เอาเวลากล้อง
มันก็ยังไม่ถึงเคอร์ฟิลล์ ส่วนเด็กหนุ่มที่ถูกตบศีรษะนะครับ ใช่
บอกว่าวันนั้นเนี่ยขี่จักรยานยนต์มาตำรวจไล่มานะ
พอตำรวจเนี่ยไล่จนทันแล้วก็หยุดรถเนี่ย
ตำรวจบอกว่าให้ยอมรับผิดซะ ไม่ต้องไปตรวจปัสสาวะ
หาสารเสพติดอะไรหรอกเพราะว่าเอาไปตรวจยังไงก็เจอแน่นอน
อืม แต่น้องเขาบอกว่าเขาไม่ยอมเขาบอกว่ายังไงก็ตรวจแล้วกัน
เขายืนยันว่าเขาบริสุทธิ์พาไปตรวจเลย ตำรวจก็พาไปตรวจ
สุดท้ายก็ไม่เจออะไร นะฮะก่อนเกิดเหตุเขาขี่จักรยานยนต์ไปหาเพื่อน
แล้วกำลังขี่รถกลับบ้านอยู่ตำรวจขี่ตามมาโดยไม่รู้ตัว
ก็ยังงงอยู่ว่าตำรวจไล่มาถึงเนี่ย
พอจอดรถแล้วมาตบศีรษะเขาทำไม
รถตำรวจขับตามมาแล้วผมก็ไม่รู้ว่าผมบิดเข้ามา
เพราะมันซอยมืดด้วยครับผมเลยไม่ได้จอด แล้วอีกหน่อยถึง
เขามาถึงตรงนี้ครับจุดเกิดเหตุเนี่ย
เขาชนผมชนเสร็จผมจะประคองรถขึ้นก็ตบ
นี่ฮะดาบตำรวจพุทธินันธนันทาเป็นผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบรามสภ.เมืองสมุทรสาคร
บอกว่าเหตุการณ์ในคืนนั้นน่ะ เขาได้ออกตรวจพื้นที่ช่วงเคอร์ฟิลล์
ยืนยันว่าเป็นการออกตรวจพื้นที่ช่วงเคอร์ฟิลล์
แล้วก็เห็นคนขี่รถจักรยานยนต์อยู่ก็เลยขี่รถไล่ตามไปเพื่อไปตรวจสอบ
แต่ปรากฏว่ารถคันนี้ขี่หนีนะฮะยืนยันว่าทำตามหน้าที่นะ
แต่ว่าใครจะวิเคราะห์อะไรยังไงก็แล้วแต่
เอาเป็นว่าภาพในกล้องวงจรปิดที่หมู่บ้านมันตรวจสอบได้ยืนยันได้
ผู้เสียหายจะร้องเรียนอะไรก็ร้องเรียนไปแต่ยืนยันว่าทำตามหน้าที่
พร้อมกับยืนยันว่าไม่ได้ทำร้ายอะไรคนที่ขี่จักรยานยนต์นะฮะ
สามารถที่จะ ตรวจสอบอะไรเพิ่มเติมก็เชิญได้นะครับ
แต่ตอนนี้ผู้บังคับบัญชาของเขาก็ให้เขาทำหนังสือชี้แจงนะ
เขาก็ทำหนังสือชี้แจงไปแล้วเดี๋ยวลองฟังสัมภาษณ์ก่อนแล้วกันนะครับ
คือที่ผมทำเนี่ย อ่าที่ผมทำเนี่ยคือว่า เคอร์ฟิวแล้ว อ่า
แล้วเขาเนี่ยหลบหนี เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ไอ้ส่วนผมเนี่ย ผมก็ทำทำหน้าที่ แล้วแต่ท่านวิเคราะห์นะครับ
ภาพในวงจรปิดในหมู่บ้านเขาก็มี เปิดดูได้นะครับ โอเคครับแค่นี้แหละ
คือเราก็พยายามถามว่าไปตบศีรษะอะไรเขาหรือเปล่า
คือทางดาบพุทธินันที่เขายืนยันกับนักข่าวเรา
เขายืนยันว่าเขาไม่ได้ตบอะนะแต่ว่าเขาขี่รถหนีจนรถมันจะคว่ำอะไรอย่างเงี้ย
มันก็เลยเหมือนกับเข้าไปดงไปดึงอะไรกันอะไรอย่างนี้
อันนี้มันก็ต้องไปดูจากกล้องวงจรปิดกันเองแล้วล่ะนะเราก็ไม่รู้ยังไง
ภาพมันมืดด้วยไงจริงเขาบอกเนี่ยขี่ขี่หนีจนจะคว่ำอะ
ก็จังหวะก็เข้าก็ต้องไปดึงอะไรอย่างนี้
มันมืดแล้วอยู่แบบมุมมุมภาพริมริมแล้วด้วยอะไรอย่างนี้
พันตำรวจโทอภิวิตแจ่มแจ้งสารวัตรป้องกันและปราบรามสพเมืองสมุทรสาครบอกว่า
ได้เรียกดาบตำรวจพุทธินันมาสอบถามข้อเท็จจริงแล้วนะครับ
เดี๋ยวจะเชิญคู่กรณีมาสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นด้วย
จะได้ทราบข้อเท็จจริงของแต่ละฝ่ายกัน

ทางผู้ใหญ่บ้านเนี่ยล่าสุดเขาไปช่วยเป็นคนกลางให้นะ
ฝ่ายตำรวจบอกว่าเอาเป็นว่าเพื่อความสบายใจ
เดี๋ยวจะมาขอโทษ แล้วก็เยียวยาทำขวัญให้ก็แล้วกัน

ส่วนฝั่งของ ประชาชนฝั่งชาวบ้านเนี่ย
เขาบอกว่าก็ไม่เป็นไรเมื่อมาขอโทษ
แล้วเดี๋ยวจะเยียวยากันก็ไม่ติดใจจะเอาความอะไรเพิ่มเติมละ